เดี๋ยววิเคราะห์เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล

เดี๋ยวลอง ลองดู กันหน่อย ชี้ให้ถูกคนนะนี่ผมขอผมขอแซวหน่อยสิ
อาจารย์ชัยเกษมเนี่ยโผล่ขึ้นมาแล้ว

วันนี้รัฐสภาเขาตีความว่าการเสนอชื่อนายกเนี่ยเป็นยติ
เราได้รอบเดียวนะอาจารย์ชัยเกษมมาเลย

แต่เดิมแต่เดิมเนี่ยคืออาจจะเป็นคุณเศรษฐาได้มากกว่าหนึ่งครั้ง

เดี๋ยวเพื่อไทยเขาจะบอกขึ้นคันดิเดตเขาไม่ครบ

ถ้าฟังจากคุณหมอชนน่านนะเมื่อวานนี้นะ
บอกว่าถ้าคุณพิธาไม่ได้ไปต่อ
เพื่อไทยก็คงจะต้องรอให้ก้าวไกลเนี่ย

อาจจะมีพักที่เก้าพักที่สิบอะไรเข้ามาก็แล้วแต่

เขาพูดตอนหลังจากที่รอบแรกไม่ได้
ว่าถ้าหากว่าไม่ได้ขึ้นมาในรอบที่๒

หรือชนะโดยไม่ไม่ไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเนี่ย

แต่หรือว่าเขาพูดไปเพราะเขามีความหวังว่าเขาจะเพิ่มอย่างมีนัยสำคัญ อันนี้ถือว่า

ก็จะกลายเป็นว่าเกิดเพื่อไทย

เกิดต้องการให้ให้ให้ตัวเองเป็นนายกก็ต้องไม่ช่วยก้าวไกลไง

ดังนั้นการที่เขาพูดเนี่ยเขามองข้ามช็อตแล้ว

เขายังอยู่ในรัฐบาลแปดพรรคอยู่นะ

เพื่อไทยเนี่ยตั้งใจจะเอาก้าวไกลออก

อีก สี่ ปีข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสทำคะแนนคืน

พี่ตุ้มจะได้ไหมเงินดิจิทัล หนึ่ง หมื่นบาท ถามว่าทำไม ทำไมชาวบ้านในตลาดหนึ่งหมื่นบาท
ลาดแล้วถามผมว่าพิธาจะได้เป็นนายกไหม

ทำไมเขาไม่เลือกหมื่นบาทแต่มาเลือกพิธาเลือกก้าวไกล
ผมคิดว่าเดี๋ยวนี้พูดไปในเบรกที่แล้วนะ

กับสิ่งที่เขาเห็นว่าเป็นอนาคตที่เขา ชอบเนี่ยนะ

ดังนั้นเนี่ยโอกาสของเพื่อไทยถ้าจะคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราก็ประชานิยมก็ดีหรือเงิน
หรือว่ามีนโยบายเอาใจประชาชนแล้วยังไงเดี๋ยวกลับมาเลือกเรา
ผมคิดว่าเพื่อไทยต้องคิดหนักนะครับ

คือถ้าเพื่อไทยสรุปให้ดีว่าทำไมแพ้ก้าวไกลเนี่ย อ่า
มันจะมาสู่ข้อสรุปว่าถ้างั้นเนี่ยเราไม่ควรจะไป เคลียร์ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน
ถ้าเข้าไปให้เข้าไปเองมันน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่า
แต่ทีนี้ปัญหามันคือสวบอกว่าถ้ามีก้าวไกลอยู่ด้วยเขาจะไม่โหวต
ยกให้ภูมิใจไทยอันนี้วันนี้พูดชัด
คุณอนุทินบอกมีก้าวไกลก็ไม่ร่วมรัฐบาล

คุณวราวุฒิบอกถ้ามีหนึ่งหนึ่งสองก็ไม่เอา
เดี๋ยวขอดูตัวเลขของฝั่งซีกสามหนึ่งสอง หนึ่งแปดแปด สองสี่เก้าคือสวนะครับเพราะว่าลาออกไปท่านหนึ่ง ครับ
เอาอย่างนี้อาจารย์ถ้าเป็นเพื่อไทย
อาจารย์จะให้ทำยังไงพี่ตุ้มก่อน คือ
ผมมองว่า ถ้าสูตรเดิมอยู่ที่

ฉะนั้นผมเชื่อว่าเขามีการคุยกับสวบางส่วนแล้ว

ถ้าเขาคิดว่าสามารถดึงเสียงสวได้เนี่ยนะครับ
จะดึงจาก๑๐พักเข้ามา
คือไม่จำเป็นต้องดึงมาทั้ง หกสิบสี่ ใช่ไหมครับ

แต่เมื่ออย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่าสุดท้ายแล้วก็คือ
พรรคทุกพรรคเนี่ยมีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่ง ครับ
ก็มีการคุยกับก้าวไกลว่าถอยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองได้ไหม
ถ้าก้าวไกลยอมมันก็เกมมันก็ smooth จบใช่ไหมครับ ถ้าไม่ยอม

มันก็นำไปสู่การที่คิดว่าอย่างนั้นขยับหมากไหม
ขยับหมากก็คือว่าก้าวไกลไม่ยอมก็จำเป็นเมื่ออย่างนั้นก็จำเป็น
ก็จะเป็นสู่ที่อาจารย์ปริญญาพูดว่าก็เหมือนกับต้องผลักก้าวไกลออก
ผลักก้าวไกลออกก็ต้องดึงพรรคอื่นเข้ามาแทน
แต่เนื่องจากเสียงของก้าวไกลสูงมากถึงหนึ่งห้า
สิ่งที่เขาต้องดึงเนี่ยถ้าได้ดึงของของทางภูมิใจไทยได้เจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมครับ
มันขาดอีกเยอะมากทีเดียวฉันต้องหาดึงใครก็ได้ที่ดึงวุฒิได้ด้วย
ซึ่งอาจจะหมายถึงพลังประชารัฐซึ่งก็นำมาสู่ปัญหาประวัติศาสตร์

เรื่องนโยบายบอกไม่เอาสองลุงอะไรอีก
นี่หนึ่งห้าหนึ่งของก้าวไกลนี่ไม่นับเรื่องคุณพิทายังหยุดปฏิบัติ
หน้าที่อยู่นะครับถ้าโหวตเลือกนายกก็โหวตให้ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
คือตอนนี้ในสภาผู้แทนเนี่ยนะครับ
ก็หายไปหนึ่ง เป็น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ
เพราะหยุดปฏิบัติหน้าที่เขาให้ตัดออกไปด้วยจากยอดรวม
แล้วแล้วเขาก็จะลด ลดยอดกึ่งหนึ่งลงมาด้วยตอนใช่ครับ
ตอนนี้หายไปสองคนเพราะวุฒิสภาก็ลาออกไป
หนึ่งคือผมเรียนว่างี้ฮะคือเราอย่าเพิ่งไปสรุป ว่าจะเจรจากันไม่ได้
อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับอย่าลืมว่าพอก้าวไกลเนี่ยเขาไม่ได้เป็นพรรคอันดับหนึ่ง
นายกก็ไม่ได้เป็นเนี่ยน้ำหนักของการที่จะไปแก้กฎหมายอะไรเนี่ยนะครับมันก็ยิ่งน้อย
เหตุผลในการจะไม่ร่วมรัฐบาลเพราะเรื่องนี้มันอยู่ที่เพื่อไทย
ว่าเพื่อไทยเจรจาอย่างไร แล้วความจริงเนี่ยนะครับก้าวไกลเนี่ยเขาก็มีทางออกนะครับ
ที่จะไม่ต้องไปไปแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ยังไงคะ?
เอาง่ายๆครับคุณเขม ทราบไหมครับว่าโทษของมาตรา ค่ะ
แต่เดิมเนี่ยนะครับคือสูงสุดไม่เกินเจ็ดปีแล้วไม่มีขั้นต่ำ
ทราบไหมครับมาเพิ่มเป็นขั้นต่ำอย่างน้อยสามปีแล้วสูงสุดสิบห้าปีตอนไหนรู้ไหม อืม
ประกาศคณะปฏิวัติในวันที่ หก ตุลาคม สองห้าหนึ่ง
หลังจากปราบปรามนักศึกษาเสร็จนะครับด้วย ด้วยข้ออ้างต่างๆนานานะ
แล้วก็ ออกประกาศคณะปฏิวัติเพิ่มโทษ นะจากที่ไม่เกินเจ็ดปีกลายเป็นสิบห้าปี
ความจริงแล้วเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องทำคือว่าก็เรามายกเลิกประกาศคณะปฏิวัติอันนี้ดีกว่า
เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับกับกับพรรคก้าวไกลหรือใครเลยนะ
เพราะว่าอันนี้โทษเนี่ยแต่เดิมนะครับตั้งแต่สมัยสมศิราชเนี่ยนะครับ ไม่เกิน เจ็ด ปี
ผมว่าตรงนี้ก็เป็นการก็เป็นการแก้ปัญหาแล้วไงที่ที่เราพูดถึงว่า
มาตราหนึ่งสองจะใช้อย่างเหมาะสมอย่างไรใช่ไหมครับ
อาจารย์วันนอประธานรัฐสภานะฮะก็เปิดเผยนัดเรียบร้อย
การโหวตเลือกนายกครั้งต่อไป เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
เพื่อไทยจะจัดสูตรแบบนี้ในแบบต่างนะอาจารย์คิดว่าได้ไม่ได้อย่างไร
เรามีสูตรไหนบ้างที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลองวิเคราะห์เอาไว้นะฮะ
ถ้าสูตรนี้ พอเป็นไปได้ไหมฮะสวจะโหวตจะเสียงถึงไหม
ต้องตัดไปไปหนึ่งแต่ว่ายอดมันจะลดลงมาใช่ไหมครับ
คือคือผมวิเคราะห์เนี่ยนะครับเรามีสามหนึ่งสองเนี่ยต้องบวกสวสิบสามคนเข้าไปด้วย

ก็บอกว่าเสียงข้างมากของสภาผู้แทน

สูตรนี้คือสูตรเดิมสูตรสูตรดั้งเดิม

แล้วสวที่จะเลือกคุณเศรษฐาเนี่ย

ใช่ไหมพอเสนอซ้ำไม่ได้คุณเศรษฐาก็จะจะเสนอซ้ำไม่ได้แล้ว
ที่ที่จะกลายเป็นยติซ้ำหรืออะไรแบบนี้
อาจารย์คิดว่าจะเป็นจะเป็นสูตรเดิมไหม
ผมเชื่อว่ามีการเป็นไปได้สูงมากนะครับ
จากการตีความลงมติของรัฐสภาในวันนี้
เป็นไปได้มากเลยนะครับที่เพื่อไทยเขาต้องเติม

อุ้ย คุณเข็มสอนเกี่ยวไม่ทันเหรอ

ต้องยอมรับนะครับพรรคการเมืองทุกพรรคอยากเป็นรัฐบาล
ฉะนั้นจริงเนี่ยก็คือถ้าสมมุติไปชวนพรรคอื่น

ซึ่งผมรู้สึกว่ามันแปลกๆนิดนึงนะครับว่า
เงื่อนไขขึ้นมาเพื่อที่จะไม่เข้าร่วม

แต่ตามติโดยสัญชาตญาณพรรคการเมืองทั่วๆไปแล้วเนี่ย

อยู่ดีตอนที่เลือกตั้งเสร็จใหม่

ผมรู้สึกว่าเขาเขาไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้าน

ผมมีให้อีกสูตรหนึ่งนะครับ

ถ้ามีก้าวไกลเขาไม่เข้าร่วมจริง
อาจารย์คิดว่าพอจะเป็นไปได้ไหม
เหลือแค่ก้าวไกลกับรวมไทยสร้างชาติเป็นฝ่ายค้าน
แต่แต่อันนี้ก็คือเสียงก็ยังไม่ถึงโหวตนายกนะ

เอาเขาได้เขาได้ ยังไง เขาได้ เขาได้ก้าว ไกลอยู่แล้ว เขา ได้กลุ่ม ได้ส ว
อาจารย์ปริญญาเชื่อว่าก้าวไกลยังไงก็โหวตให้

ถ้ามีพลังประชารัฐเนี่ยอาจจะเป็นเงื่อนไขที่ไม่ มันมีสอง

แรงดูดจากสวจากพลังประชารัฐ

ที่ผมบอกครับว่าไอ้ประวัติศาสตร์ทั้งหลายมันจะกลับมานะครับ แล้วก็เพื่อไทยมันก็ความน่าเชื่อถือก็จะต่ำลงค่ะอะไรค่ะ
อะไรง่ายกว่ากันคะอาจารย์คะในการที่ดึงพักอื่นมาร่วมโดยที่ก้าวไกลยังอยู่
กับดันก้าวไกลไปฝ่ายค้านเลยอันไหนง่ายกว่ากัน คือ
มันเป็นลำดับครับคุณเข็มสอนคือ สูตรเนี่ย มันต้องลองสูตรแปดพรรคเติมพรรคที่เก้าที่สิบก่อน อาจารย์งั้นเดี๋ยวดู อาจารย์
อาจารย์ดูดูสูตรสามของผมหน่อยแล้วกันนะ สูตรสามสูตร สามสูตรสองแป๊บเดียวสูตรสองแป๊บเดียว
ขอเปรียบเทียบกันนิดนึงก่อน เปรียบเทียบกัน สูตรสองแป๊บเดียวนะครับ สูตรสองกลับมาก่อน
คือว่าไม่มีพลังประชารัฐแล้วจะได้เสียงก้าวไกลเขายกมือให้

ถ้าเกิดสภาผู้แทนรวมเสียงได้เกินครึ่ง
เขายกมือให้ เขาจะโหวตให้ เขาโหวตเลย
แต่พอมีพลังประชารัฐปุ๊บก็อาจจะเป็นเงื่อนไข
ในเชิงการเมือง อันนี้เพื่อไทย สองจุดสอง

ได้เคยประกาศท่าทีกับพลังประชารัฐอย่างไร

แล้วถ้าเป็นสูตรสามจะง่ายไหม

มันแตกต่างจากสูตรที่แล้วยังไง มีพรรคเล็กพรรคเล็ก

ถูกต้อง แต่แต่ผมว่าบางทีอาจจะไม่มา

อย่าลืมว่าการเมืองไทยครั้งที่แล้ว

เวลาเวลาโหวตใช่ไหม เวลาโหวต ใช่ครับก็คือว่า

หรืออะไรก็ตามทีเนี่ยมันก็สามารถมาโดยที่
การเมื่อปีที่แล้ว ถ้าอย่างนั้นมิ้วขอสูตรจากทั้งสองท่านค่ะ ขอสูตรจากทั้งสองท่านว่า ในวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ครับ
ครั้งต่อไปวันที่ยี่สิบเจ็ดสูตรของอาจารย์ปริญญา
จารย์ปริญญามองว่าจะเห็นอะไรในวันนั้น อาจารย์ เดี๋ยวคนผู้ชมงง ค่ะ อาจารย์ปริญญา โอเค ครับผม ผมว่าอย่างนี้คือผมเนี่ยไม่ไม่อยากเห็นการที่ต้องลงถนนกัน ค่ะ
ถ้าทำไปตามคันลองของวิถีทางประชาธิปไตย
ที่ประชาชนเขาอยากเห็นรัฐบาลประชาธิปไตย
ผมก็ยังเชียร์ว่าให้ฝ่ายที่เป็นฝ่ายค้านเดิมตั้งรัฐบาลให้ได้
เรื่องของการตั้งเงื่อนไขว่าถ้ามีก้าวไกลแล้วพักอื่นจะไม่มาเนี่ย
ผมผมเรียนอย่างนี้นะครับอันที่หนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้เป็นรัฐนายกแล้ว

แล้วการเสนอแก้กฎหมายใดก็แล้วแต่เนี่ย
ลำพังเพียงแค่พรรคหนึ่งพรรคใด
มีเสียงแม้ว่าจะมากสุดคือร้อยแต่ก็ร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงเนี่ย
กฎหมายมันได้ผ่านตั้งแต่วาระที่หนึ่งแล้ว
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าข้อนี้ต้องเข้าใจว่า มันอยู่ที่เพื่อไทยไง

ผมอยากเห็นการเมืองมันมันพอไปได้ ค่ะ
แล้วผมคิดว่า อันนี้ก็ยังเป็นเรื่องของรัฐบาลฝั่งประชาธิปไตยอยู่
แล้วความจริงเป็นสูตรแรกด้วยซ้ำไปนะ
ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งเพราะคนไม่เคยมีใครจะ
อันเดิมแล้วก็พยายามจะดึงในรูปแบบไหนก็ตามที
ซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อไทยสามารถ จะโน้มน้าวได้มากกว่า ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าโดนกดดันด้วยหนึ่งสองสุดท้ายแล้วเนี่ย

มันมีโอกาสมากที่จะสะบัดไป

อาจารย์คิดว่าบทบาทของคุณพิธานะจากนี้ไปเนี่ย

เอาคือตอนนี้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับคุณธนาธร อืม

สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ ยี่สิบสาม พฤษภา
กว่าจะวินิจฉัยนะ ยี่สิบ พฤศจิกาคุณเข็มสอนตั้งหกเดือน

เพราะว่าในข่าวของคุณธนทรเนี่ย

กกตไม่ได้ไปเอาหลักฐานทางฝั่งคุณพิธามาเลย

แต่ว่าก็ไม่น่าถึงหกเดือนนะมันมีบรรทัดฐานไว้แล้ว

ระหว่างนี้ก็ ก็ยังเป็นก็คือก็ต้องรอนะครับแต่ว่า
แต่ว่าเราก็จะไม่ได้เห็นคุณพิธามีบทบาทใน ในในในสภา ค่ะ
บทบาทคุณพิธากับก้าวไกลพี่ตู้มองยังไงฮะ
ว่าคุณพิธาถ้าถ้าผมอ่านนะครับ
ผมคิดว่าเขาอาจจะเดินสายมากขึ้น

แล้วก็กระแสมวลชนพวกนี้มันจะนำมา
เพราะว่าอย่าลืมนะครับทั้งหมดที่พูดทั้งหมดเนี่ย

ตัวแปรที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยวันนี้

เดี๋ยวโอกาสหน้าคงได้เชิญมาแล้วก็มาพูดมาวิเคราะห์กันต่อ คงตั้ง ครับ

ผมว่านู่นนะข้ามไปถึงสัปดาห์หน้านะครับ

ขอบคุณมากนะคะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวค่ะคุณผู้ชมครับยี่สิบนาฬิกา